ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เล่ากับยาเป็นเหตุอีกแล้วนะคะ
เพื่อนบ้านกันแท้นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
สุดท้ายเมาพูดจาไม่เข้าหูท้าทายกันไปท้าทายกันมา
แทงเพื่อนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนทะเลาะวิวาส
แล้วก็เสียชีวิตลงพื้นที่ไปก็พบศพนายสมบัติเทพวร
อายุห้าสิบสองปีนะคะสภาพนอนหงายถูกแทงด้วยของมีคม
เข้าที่ไหล่ขวาหนึ่งแผลขาซ้ายหนึ่งแผล
เลือดเนี่ยสาดกระจายเกลื่อนพื้นเลยค่ะ
คนก่อเหตุก็เป็นคนที่อยู่ห้องเช่าใกล้กันเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อว่านายสำรวยเพ็งเสถียรอายุสี่สิบสองปี
ก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไปเลย
ไปถามนางสมบุญไทยรักแม่ของผู้ตายนะคะ
ก็เล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุแม่ได้ยินเสียงตุ๊บตับ

แล้วก็ได้ยินเสียงลูกชายร้องเรียกว่าแม่

สักพักเดินมาที่ริมถนนก็เจอนายสำรวยคนก่อเหตุ
เดินสวนแม่มาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า

ตอนนั้นก็ไม่คิดนะคะว่ามันหมายความว่าอะไร

ไปยี่สิบนาทีได้ยินเสียงลูกสะพ้ายตะโกนขอความช่วยเหลือ

แม่ก็ตกใจมากถึงเพิ่งเห็นว่าลูกเสียชีวิตจริง
แม่บอกตอนนี้แม่ยังโกรธแค้นอยู่เลยนะคะ
ลองฟังเสียงแม่พูดหน่อยค่ะ เมียเขาก็ไปกอดเขาบอกอ้ายอ้ายอ้ายอ้ายเขาก็เขย่าอยู่ ไม่หายใจแล้วแม่ฉันก็เลยเรียกหลานสาวคนใส่เสื้อสีชมพูน่ะ โบโบมึงเอาไปฉายแม่ย่าดูอามึงตายแล้วว่างั้นรู้สึกอย่างเดียวคืออยากฆ่ามันให้มันตายตาม อืม
ไป ไม่ต้องเอาเรื่องเอาราวค่ะ
ไปถามนางสมบุญไทยรักแม่ของ
ขออภัยค่ะไปถามนางสง
เพ็งเสถียรนะคะแม่คนก่อเหตุ
ก็บอกว่าลูกชายอะโอ้โหพฤติกรรมแย่มาก
คือชอบดื่มเหล้าเป็นประจำแล้วก็ชอบด่าทอทำร้ายร่างกาย

เมื่อวานลูกนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน

สิ่งที่ลูกคนนี้มันทำคืออะไรรู้ไหมคะ
เอากระทะร้อนมานาบแขนแม่จนเป็นแผลเวอะหวะค่ะ
แม่บอกแม่ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกไปแทงเพื่อนบ้านได้ยังไง
แต่สองคนนี้แม่ก็เห็นอยู่ว่าทะเลาะกันเป็นประจำ

ตำรวจรวบตัวนายสำรวยคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ

ตอนแรกคิดว่าคนตายยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยย้อนกลับมาดูถึงได้ถูกตำรวจจับตัวได้ค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ถูกควบคุมตัวไปสพเมืองสมุทรปราการ